ดูความคืบหน้าเรื่องของผู้กองปูเข็มกันหน่อยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไปไลฟ์เรื่องของมีการเอาตู้สล็อตเนี่ยไปตั้งไว้ที่ท่ารถตู้ของฉะเชิงเทรานะฮะมีการโทรไปหาเจ้าของตู้แจ้งตำรวจมายกตู้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมีคนแจ้งว่าผู้กองปูเข็มเนี่ยถูกคนไป
ทำร้ายเอาไม้ตีจนยับเยินแล้วไปทิ้งร่างเขาไว้ข้างทางนะฮะสุดท้ายเนี่ยจับคนทำร้ายได้แต่คนทำร้ายเขาอ้างว่าผู้กองปูเข็มไปขับรถปาดหน้าเขาก็เลยขับรถตาม
หลังปรากฏเป็นภาพข่าวที่ผู้กองปูเข็มหรือว่าร้อยเอกทรงกฎชื่นชูผล
สุดท้ายกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ติดต่อมอบตัวแล้วกับตำรวจสพพนมสารคามที่ฉะเชิงเศร้า
กลางดึกของวันเดียวกันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบหกกันยายนนะครับ
ผู้ชายทั้งห้าคนนี้อายุยี่สิบถึงสามสิบเจ็ดปีเขาบอกว่า
พวกผมเนี่ย เป็นคนงานครับในโรงงานแถวนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชลบุรี
มากันสิบคนขับรถกันมาห้าคันจะไปเที่ยววังน้ำเขียวที่โคราช
แต่ผู้กองปูเข็มรีบขับไปพวกเขาก็เลยขับรถตามไล่ล่าเขาว่าอย่างนั้นนะ
สุดท้ายเนี่ยเลี้ยวเข้าไปซอยตันไล่ล่ากันไปถึงซอยตัน
พวกเขาก็เลยไปรุมทำร้ายเอาท่อนไม้เป็นไม้ยูคาเนี่ย
ในพักในแคมป์คนงานตีตีแขนจนหัก
หลังก่อเหตุแล้วอุ้มผู้กองปูเข็มขึ้นรถแล้วก็ไปทิ้งไว้ป่าข้าง
ทางนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่กลุ่มผู้ก่อเหตุบอกกับตำรวจนะครับ
นะฮะเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาไปแล้วทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะฮะส่วนข้อหาพยายามฆ่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอสอบส่วนผู้กองปูเข็มก่อนนะฮะ
จริงแล้วยังเหลือผู้ก่อเหตุอีกห้าคนให้มามอบตัว
เพราะว่าทั้งหมดนั้นมากันสิบคนทีนี้ทีมข่าวก็อยากฟังความอีกด้านหนึ่ง
ก็ไปหาผู้กองปูเข็มนะฮะไปที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
ผู้กองเขาบอกอย่างนี้ วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไปไลฟ์ใช่ไหม
พอไลฟ์สดเสร็จเรื่องของไปแฉตู้สล็อตที่ท่ารถตู้เนี่ย
กำลังจะขึ้นรถกลับจู่เนี่ยมีกระบะสามคันขับมาขวางเลย
ดักหน้าดักหลังดักซ้ายเลยเขาก็พยายามขับหนี
แต่กระบะสามคันก็พยายามขับตามต้อนไปต้อนไปจนเขาไปตันอยู่ที่ซอยตันแห่งหนึ่ง
ไปต่อไม่ได้เขาบอกว่ารถสามคันนั้นพยายามต้อนเขาให้เข้าไปซอยตันนะ
เขาก็เลยจอดจะวิ่งหนีสักพักหนึ่งมีชายชะกันสิบคนปรีเข้าไปทำร้ายครับ
บางคนเอาท่อนไม้ตีที่แขนแขนหักเลยนะจากนั้นกลุ่มคนร้ายอุ้มเขาใส่กระบะ
เอาตัวเขาไว้ที่แคปข้างหลังนะฮะมีผู้ชายสองคนคนหนึ่งขับคนหนึ่งเอาตัวกด
ไม่ให้ดิ้นกดไปต่อยไปกดไปต่อยไปตลอดทางจนหน้ายับเยินจนแบบสติไม่มีแล้วนะฮะ
แล้วก็ไปทิ้งเข้าไว้ป่าข้างทางที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็มีคนไปเจอแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้นะฮะ
ผู้กองปูเคบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของขบวนการตู้สล็อตแน่
เพราะลักษณะเหมือนมีการเตรียมการอย่างดีขับรถมาจอดดักหน้าดักหลังดักข้างขับรถต้อนให้เข้าไปยังซอยตัน
ถ้าเป็นการแค่ขับปาดหน้ากันก็ไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้หรือเปล่า นะครับ
ดูให้ด้วย ดูให้ผู้กองปูเข็มด้วยนะคะ อืม